ต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
จะว่าเชื่อก็ต้องเชื่อจะไม่เชื่อก็ยังไงดี
เขาบอกว่าประเทศไทยเราก็ยืนหนึ่งเรื่องความเชื่อเหมือนกันนะ
อันนู้นก็ศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็ต้องไหว้อันนั้นก็ต้องกราบ

กลายมาเป็นดราม่าในพรีเวดดิ้งของแก้วกับโทนี่ในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
คู่นี้รู้กันอยู่แล้วว่าเขาเป็นคู่รักสายชิลเด็กแนวพูดกันตรง
พรีเวดดิ้งคู่อื่นอาจจะแบบริมทะเลในชายหาดสตูดิโออะไรอย่างนี้
คู่นี้บุกป่าฝ่าดงกันไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วนอกจากนั้นยังมีถ่ายตามปั๊มนะคะ
แวะตามปั๊มระหว่างข้างทางหรืออะไรก็ตามเป็นภาพความประทับใจแล้วก็ภาพความทรงจำของเขา
เพราะว่าคู่นี้ยกให้เลยเป็นคู่รักนักเดินทางนะคะ
แต่ว่ามันก็มีดราม่าตรงอย่างนี้ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าคู่นี้เขามีคอนเซ็ปต์ว่าอยากจะถ่ายทอดให้เห็นการชีวิตที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นนักเดินทาง
ชอบท่องเที่ยวชอบถ่ายรูปฟีลแบบเออถ่ายในปั๊มบ้างถ่ายในรถในป่า
เวลาในการอยู่ด้วยกันหลาย ๆ อย่างคือดูธรรมชาติหมดอะคุณผู้ชม หลายคนเห็นเนี่ยชื่นชอบในความแนวความเท่ แล้วก็เพจดังอย่างใต้เตียงดาราเองนะเขาก็เอาไปโพสต์เหมือนกันเอาไปแชร์
คนเข้ามาเม้นต์เยอะเลยค่ะ
เข้ามาชมนะในความครีเอทของภาพพรีเวดดิ้งของคู่รักคู่นี้ค่ะ
แต่ก็มีชาวเน็ตบางท่านอย่างที่บอกไปแหละบ้านเราหลายอย่างมันศักดิ์สิทธิ์ไปหมดเลยนะฮะ
จะเป็นภาพที่แก้วเนี่ยเอาเท้าวางไว้คอนโซลหน้ารถภาพนี้เลย
อันนี้แหละต้นเหตุดราม่า

มันไม่โอเคเปล่าอะเออเท้าเนี่ยมันไม่ควรจะอยู่กับหัวนะ

บางคนก็มีความเชื่อว่ามันเป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
บนรถมีแม่ย่านางอย่างนี้
บอกว่ามันจะดราม่าอะไรขนาดนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเลยหรือไง
เออก็ออกมาปกป้องโทนี่กับแก้วนะคะ
เขาก็มาถ่ายแบบกันหรือเปล่านี่มันเซ็ตรูปพรีเวดดิ้งของเขา
แล้วถ้าเขาจะนั่งแบบนี้จริงไปตลอดเส้นทางการเดินทางของเขา
ก็เรื่องของเขาป่ะเออเขาบอกว่าแหมก็กระแนะกระแหน่กันไปคุณผู้ชม
นี่ฉันอ่านฟิลลิ่งเขาเลยนะเคร่งทุกอย่างนะ
ยกเว้นเรื่องยุ่งของเรื่องยุ่งของเรื่องคนอื่นเนี่ยเออยุ่งเรื่องชาวบ้านอะเข่งเก่งเหลือเกิน
อีกคนก็บอกว่าแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคน
เอาจริงถ้าแบบนี้ทั่วไปที่เขาถ่ายพรีเวดดิ้ง
ลงฝรั่งเขาก็มีถ่ายแบบนี้ถ่ายแบบกันแบบนี้
ที่ประเทศต่างประเทศเนี่ยเขามีไหมแม่นางคนก็เม้นว่ากันไปแบบนี้นะคุณผู้ชม
ไม่ใช่เชอรี่พูดนะ ไม่ใช่เราเนี่ยอ่านตามนี้เลย
บางคนเขาก็ห่วงความปลอดภัยบอกว่าไม่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
เอาจริงไม่ได้มองว่าของต่ำของสูงหรอกค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าขับรถไปจริงแล้วน้องแก้วนั่งท่านี้
เกิดรถตกหลุมรถเบรกขึ้นมาเนี่ย
มันจะอันตรายเอาเออ
บางฝั่งก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ซีเรียสเลย

แม่ย่านางเนี่ยติดตั้งมาตอนไหนเป็นของแถมมาพร้อมกับรถหรือยังไง
บางคนก็ชี้แจงว่าแม่ย่านางเนี่ยอาจจะอยู่ในต้นไม้ในแบบในเรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อาจจะไม่ได้อยู่ในรถก็มีบางคนมันเป็นความคิดเห็นของแต่ละคน
คุณผู้ชมนานาจิตตังค์เนาะก็ว่ากันไปเนาะ
แต่ว่านอกจากว่าจะพรีเวดดิ้งกันแบบในป่าในเขาในดงอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะ
แบบสวยริมทะเลเขาก็มี นี่ไง มีไหมมีไหมอันนี้ไง
ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเราไม่ก้าวล่วงความคิดเห็นคุณผู้ชมนะ
แต่ก็อ่านตามที่คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันมาเนาะ
ก็ให้เคารพสิทธิส่วนบุคคลเขาเป็นสไตล์ของเขาก็ว่ากันไปรถเขา
ก็คอมเมนต์อะไรก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง